หกวันในการอยู่ที่นี่

ไม่ยังไม่เนี่ยยังตอนโทรศัพท์
ที่ขอนแก่นยังส่งไลน์บอกมาบอกว่า
ก็บอกทุกคนแบบนี้จริงๆบอกแม้กระทั่งยาย
ยายก็บอกว่านี่ไงเรากำลังติดสุข
เรากำลังติดสุขเราต้องอยู่กับความเป็นจริง
คือมันมันมันดีที่สุดดีที่สุด
คือแต่โอกาสที่ให้หนิงได้ทำดีอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าด้วยด้วยบุญของของแม่ชีหลายๆท่านที่เขาสาธุกับหนิง
หนิงได้เห็นเห็นพลังบุญเขา

แล้วก็ในชีวิตหนึ่งเราเกิดมาบนประเทศไทย
มาม้าสอนเสมอความกตัญญู
เราบวชถวายให้พระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศด้วย
แล้วบนบนสิ่งที่ที่เราบวชถวายในในช่วงอย่างเงี้ย
เราก็ได้ทำในสิ่งที่แม่เราจริงๆลึกๆก็อยากให้เราทำ

อย่ารอถ้าคิดจะทำต้องทำเลยค่ะ
มันมันปลดล็อกทุกอย่างทุกทุกอย่างจริงๆ

แบบโหยข้างในมันมันอะไรก็ไม่รู้
ทำไมแค่หนิงจะมาบวชมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ทำไม

แล้วหนิงก็คือแบบหนิงมารยาทไม่ดีกับพี่สื่อหลายคนมาก

พอหนิงบอกหนิงจะบวชทุกคนก็บอกว่ามีปัญหาชีวิตอะไร
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนิงก็ไม่หนิงไม่ได้มีปัญหา
แต่วันนี้หนิงต้องบอกว่า
เราคิดว่าเราไม่มีปัญหาเรามีความสุข

เรารู้เลยว่าจริงคนเราไม่ได้มีความสุขจริง
เพียงแค่เอาหัวโขนหรือเอาอะไรก็ไม่รู้
ครอบเอาไว้แล้วก็บอกตัวเองว่าตัวเองมีความสุข
แต่จริงๆแล้วอะไม่ได้มันไม่ใช่สุขอย่างที่แท้จริง
คุณแม่ค่ะวันนี้ได้เห็นความรู้สึก ความรู้สึกเป็นไง ก็
เพราะว่าจำได้ว่าเมื่อตอนเด็ก

เราก็บอกผู้หญิงจะไปบวชอะไรได้เนอะ
แต่พอวันนั้นเขาบอกว่าตัดสินใจว่าเขาจะบวช
ถวาย พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสตาร์
ก็เลย ก็เลยหยุดไปนิดนึง
แต่ไม่ได้ไม่ได้ตกใจ
ก็ก็แค่แค่กังวลว่าเขาทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะเขาเป็นคนรักสวยรักงาม

ตอนนี้ตอนนี้ ก็เลยแค่แค่แค่แค่ตกใจแค่นั้น

เขาเคยพูดกับเรานะว่าว่าเขาจะบวช
เราก็บอกเออสมัยก่อนผู้หญิงจะไปบวชได้อะไรเนาะ

ผู้หญิงผู้ชายทำความดีได้หมด
ก็เลยรู้สึกภูมิใจเขาแล้วก็ดีใจ
ที่เขาทำอะไรหลายหลายอย่างที่

อะค่ะ พี่หนิงได้พูดด้วยได้ ได้เทศนาธรรมด้วยเมื่อกี้ คือคือ คือ

คือมันเป็นธรรมะจัดสรรทั้งหมด

นิงไม่มีตัวตนหนิงหนิงหนิงหนิงเป็นหนิงเป็นเหมือนทุกๆคน
เวลาหนิงเดินผ่านใครหนิงก็จะก้มหัวให้เขา
นอบน้อมเขานอบน้อมในพระธรรมของเขา
แล้วหนิงก็จะเจอแบบน้องๆน้องๆที่เขารู้สึกว่า
คือตอนแรกมันไม่ใช่เขาเดินเข้ามาแล้วมาคุยปัญหากับเรานะ
เขาก็จะเดินเข้ามาทักหนิงก็จะแบบถามถ่ายเป็นยังไง
อยู่ได้ไหมอะไรไหมแล้วเขาก็ค่อยคุย
แล้วมันก็จะมีแบบจะตอนดึกอะค่ะ
คือกลางวันบางทีหนิงก็จะทำงานให้ยาย
ตกดึกนิ้งก็จะไปแบบเดินจงกรมนั่งสมาธิ

แล้วพอไปถึงมันก็ได้ได้เป็นเหมือนคล้ายๆกลุ่มสังฆะคือเป็นกลุ่ม
ก็ได้พูดคุยถึงว่าเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
เขาฟังเราเราขอฟังเขาบ้าง

แล้วเราก็เราก็พูดจากประสบการณ์เรา
แล้วสิ่งที่เขามาแชร์เราเรื่องราวปัญหาของเขา
ถ้าเรามองพิจารณาดีมันก็กลายเป็นธรรมะสำหรับเรา

แต่จริงเรื่องนี้มันเจอข้างนอกก็เคยเจอนะ
เพื่อนมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่แค่เราไม่พิจารณา และไม่ไม่อยู่นิ่งๆแล้วเป็นผู้ฟังที่ดีเลือกจะเป็นคนที่เป็นคนตัดสิน
แล้วก็อะไรที่ใครทำไม่ได้ปณิตาทำได้หมด
บางทีต้องปล่อยต้องปล่อยก่อนแล้วอยู่นิ่งแล้วก็ดูมัน

อะไรที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเลยบ้างคะพี่หนิงความคิด หรือการ ใช้ ชีวิตก็ เนี่ยค่ะ
เรื่องราวประมาณอย่างเงี้ยมันทำให้เราเรารู้สึกว่า
เราปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วมันก็ไปอย่างตรงที่หนิงบอกว่า
อะไรที่หนิงทำไม่ได้เลย อย่างเช่น เอาว่าเริ่มตั้งแต่วันที่หนิงไปถอดเล็บ
ที่ร้านถามหนิงบอกว่าคุณหนิง จำได้ว่าครั้งสุดท้าย
ตั้งแต่รู้จักกันมาสิบห้าปีที่หนิงทำอยู่ร้านเนี่ย
นิงถอดครั้งเดียวตอนที่หนิงจะท้องจะคลอดลูก
หลังจากไม่เคยเขาก็งงหนิงก็บอกว่าหนิงจะไปบิบจะไปทำบุญ
ทุกทีเขาก็งงๆนะว่าทุกทีไปทำบุญก็ไปนั่งปฏิบัติก็ไม่เห็นเคยถอด
เคยอะไรอย่างเงี้ยเธอเริ่มจากถอดเล็บก็เบาๆไม่รู้สึกอะไร
ไม่แต่งหน้าไม่อะไรอันนี้ก็ไอ้เรื่องผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
แต่มันก็เหมือนค่อยๆเอาออกไป
แต่อันหนึ่งเลยคือหนิงเป็นคนกลัวสกปรก ที่สุดในโลกที่สุดในชีวิตเลยอะ
ฝุ่นนี่ไม่ได้เลยแบบลกเลิกอะไรอย่างนี้ไม่ได้
แต่เนี่ยหนิงต้องเหยียบอยู่ในทรายอยู่ในอะไรแล้วพอต้องออกไปข้างนอกอะ
นิงโชคดีว่าในกลุ่มนิงเองนิงจะมีพี่แม่ชีที่โตกว่า
ก็คือแม่ชีไอพี่ไอ พี่ไอพันนี
พี่ไอเนี่ยบอกว่าพี่ไอก็กลัวขี้หมา กลัวมูลสัตว์
พี่ไอก็เดินเหยียบเสร็จแล้วกลับมาก็มาล้างแล้ว
ล้างแล้วก็ยังรู้สึกแบบข้างในไม่ดี
แล้วพี่ไอก็บอกว่าเฮ้ยมันก็หลุดไปแล้วทำไมข้างในมันเป็นอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เขาก็ปลดล็อกตัวเขาได้ว่าจริงๆมันก็แค่จิตเราที่คิดไป
นิงก็จำคำที่พี่ไอเขาพูดเนี่ยเอาไว้ข้างใน
แต่ตอนออกไปเดินเนี่ยด้วยด้วยด้วยอย่างที่ว่าบอกแล้วว่า
สังคมดีๆพลังดีๆมันทำให้เราต้องทำให้ได้
เพราะว่าทุกคนทำได้แต่เรากลัว ก็กำหนดไปนิ่งๆ
รู้หนอรู้หนอกลัวหนอกลัวหนอก็เหยียบลงไปเลยอะ
เสร็จปุ๊บก็ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหายใจเข้าหายใจออกลึกๆข้าง
ข้างก็เหม็นเหม็นแบบมันกลิ่นคลองกลิ่นน้ำเน่ากลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อยๆเหยียบไปกำหนดรู้ไปแล้วก็กำหนดความรู้ไปเรื่อยๆ
แล้วเราก็เลยแล้วมันก็จะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่แบบ
เออจริงอย่างที่พี่ไอพูดนะพอเดินไปเดินไปพอไปเจอที่มันแห้ง
แต่มันก็มันก็จะสกปรกนะแต่มันมันสกปรกน้อยกว่าที่ตรงนั้น
เราเลยมองตรงนั้นเป็นที่สะอาด
ถึงบอกว่าที่หลายๆคนพูดว่า แค่วางอะเอออย่าไปคิดอะไรมากแค่วาง
มันต้องลงมือปฏิบัติทำไมถึงจะต้องมีคอร์สวิปัสสนามีอะไรเงี้ย
พอเราลงมือปฏิบัติมันจะมีอารมณ์คลิกบางอย่างด้วยตัวเราเอง
พระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่า ผู้ที่ปฏิบัติพึงย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง
โหมัน แล้วมันเอามาใช้ได้ทั้งกับแบบ ทั้งงาน คิดว่านะคิดว่าจะใช้ได้เจ้าค่ะ
ทั้งทั้งสามีทั้งลูกทุก ๆ อย่างเจ้าค่ะ
อืมค่ะหลังจากนี้กลับมาในทางโลกแล้วการทำงานผมผมจะยังไง
ก็ยังไม่รู้คือจริงจริงสไตลิสเขาก็จะเตรียมน้องฉัตรเตรียม
เตรียมแบบวิกเอาไว้ที่เป็นวิกหนังหนังศีรษะเอาไว้
ยังไม่รู้เดี๋ยวดูข้างหน้าว่าเพื่อนจะยอม
คือตอนแรกอายนะ บอกตรงว่าเดี๋ยวคนจะอะไรแบบ
ก็บอกให้โยมเลขาเออไม่เป็นโยมแล้วเป็นเลเป็นเลขา
หาซื้อหมวกสวยๆสารพัดอะไรอย่างเงี้ยไว้
แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวลองดูถ้าถ้าที่ไหนจำเป็นจะต้องให้เราใส่
ก็ค่อยใส่ถ้าไม่ให้เราใส่ก็แบบนี้แหละแบบนี้แหละสวย

สามีบอกว่าโกนผมแล้วสวยกว่า
เพราะว่าเขาเคยสัมภาษณ์รายการอยู่รายการหนึ่ง

เขาบอกว่าน้อยมากที่จะเห็นหนิงปณิตาหน้าสด
เพราะว่าหนิงกลับถึงบ้านถึงหนิงอาบน้ำ
นิงก็จะยังคงมีติ้นอย่างนี้อย่างนี้

ตื่นเช้าขึ้นมาหนิงก็จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำละ

นิงว่าเขาเป็นสามีนิงเขายังไม่เคยเห็น
อยากมากเจ้าค่ะอยากมากๆ

มันก็จะทำตลอดเรื่อยอยู่แล้ว
แล้วก็ตั้งใจอย่างปรารถนาอย่างแรงกล้า

โครงการแบบในที่นี้มีเยอะแยะ
จิตประภัสสรตั้งแต่เด็กอยู่ในท้อง

แต่มันไม่ได้ถูกนำออกสื่อ
ไปว่าที่เนี่ยเขาทำงานกันอะไร
งานมันทำเพื่อเพื่อช่วยหัวใจดวงน้อยๆของเด็กๆ

แล้วหนิงก็จะไม่เบื่อที่จะพูดกับสื่อ
ตอนแรกหนิงบอกว่าไม่ให้สื่อสัมภาษณ์เลย

คนจ้างหนิงรีวิวสินค้าจ่ายหนิงเท่าไหร่

วันนี้หนิงขอรีวิวสถานที่ปฏิบัติธรรมดี

เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้หนิงแค่ล้างอะไรในหัวใจ

ช่วยกันพี่แบบว่านำเสนอ เรื่องราว

ก็มากันเจ้าค่ะอนุโมทนาค่ะ
เพราะผมแก่เขา
ที่เราทำ
สัมมา
สัมมาสัมมาอาชี
สัมมา

ของลูกผู้หญิงที่จะส่งเสด็จครั้งสุดท้าย ด้วยหัวใจที่ตามแม่มาบวชด้วย เด็กสุดคือเก้าเดือนนะคะ ที่อยู่บนอกของแม่ แล้วก็เล็กสุดที่ต่อจาก
ก็ตั้งแต่ ไม่ฉี

ไปจนถึงที่เหมือนดอก
ไม้ที่ต่างสี ต่างเฉด ต่างกลิ่น

ได้ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา

วินัยที่ขัดเกลาพรหมโกศ หรือพระเจ้าอยู่

ที่คนบวชคือคนที่ได้ความ
ทรงจำนี้ คนบวชทุกคน
ที่ได้ประทับ ประวัติการส่ง
ใจ ที่ขัดเกลาไว้ดีแล้ว
ว่าเราจะเป็นคนไทยที่ไม่เป็นทาสขอ
ความเห็นแก่ตัว เป็นคนไทย ที่ละ
ราคะ โทสะ และโมหะ เปิดกับคุณยาย สัมมาทิฏฐิ มีนาคะ
สัมมา
ค่ะ ตายจ๋า ฝึกให้เขาแก้ปัญหาเอง
สัมมาวายา คุณแม่ต้องการสอนให้เด็กแก้
ผู้นำต้องไม่ละโมบ ถ้าผู้นำละโมบตายเลยนะตายเลยกระเถิบเข้าไปอย่าให้เด็ก เด็ก
วางเบาๆ วางเบาๆก้มตัวลงไป
จราปิทุกขา व्याधि ปิทุกขา
เป็นเจ้าดีมากดีมาก
เจ้าสอน
ดีที่สุดให้คนอื่นนะ คุณแม่จะทำตามที่นาย Jaya Vitthal.
อยากให้
มรณัมปิทุก
อัปปิเย เต ปัญ
ชุปาทานขันธา ทุกขัง
เราเราเยอะแล้วเราเยอะแล้วเราให้คนอื่นมาเดินมา อ่าเอาถ่าย
ให้คนอื่นบ้าง มีมีฝึกนะฝึกนะ ไปรับบ้างก็ได้นะนักบวชอะ ไปเอา
วานะ ภิกขเว ทุกข
समुदयं यम् अनिरिस्।

พระนิพพาน นันทินา
รสหตา
प्रतत्राभिनन्दिनी।
สวัสดีครับสวัสดีครับ
भवब्रह्मा विभव।
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อิทัง โข ปะนะ ภิกขะเว
दुःखनिरोधम् अशेष।
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปฏินิสโกมุตติยานา
इदं खो।

แม่ชีหลายๆคนที่แบบเดินเข้ามาคุยกับหนิงเอง ทั้งที่หลายๆคนจะบอกว่าตอนแรกดูเหมือนหยิ่ง
นิงเจอหลายๆทุกคนเดินเข้ามาคุยกับหนิงเองแล้วมาคุยถึงปัญหาที่ทุกคนกำลังคิดและกำลังมีอยู่
ตอนแรกยอมรับเจ้าค่ะว่ารำคาญมาก แต่มองยาย ยายเมตตาทุกคนคุยกับทุกคน
หนิงก็เลยลองเปิดใจ ที่จะคุย พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่หลาย ๆ คนพูดให้หนิงฟัง
น้องๆที่หนิงกำลังเป็นห่วงหนิงไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นใครมีหลายคนอยู่
สิ่งที่เป็นความทุกข์ของน้องๆเหล่านั้น มันคือธรรมะที่ดีที่สุดของหนิง
ที่หนิงจะนำกลับไปใช้ในการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นบางคนแรกที่กล่าวสาธุกับหนิง
แล้วให้หนิงมีโอกาสเดินเข้ามาที่เสถียรธรรมสถานแบบผู้ปฏิบัติ
ยายจ๋าบอกบุญหนิงหนิงเข้ามาแค่ทำบุญเจ้าค่ะ หนิงไม่เคยเข้ามาแล้วปฏิบัติ
คำที่ลึกซึ้งที่สุดที่ยายบอกนิ้งเลยคือกตัญญูกตเวที
โยมแม่หนิงสอนเสมอว่าให้หนิงมีความกตัญญูกับทุกๆคนที่มีบุญคุณกับเรา
แต่หนิงไม่เคยมีกะตะเวที หนิงรู้แค่ว่าหนิงกตัญญูหนิงเคารพหนิงรัก
แต่วิธีการเคารพแล้วรัก มันจะดีที่สุดถ้าเราลงมือปฏิบัติด้วย
หนิงกตัญญูกับยาย สิ่งที่หนิงอยากจะลงมือปฏิบัติคือ
หนิงอยากจะกระตะเวทีกับยาย รับใช้ยายในส่วนที่หนิงอยากจะรับใช้
หนิงกลัวสื่อมวลชนมากเจ้าค่ะ วันที่สื่อรู้แล้วระดมโทรหาหนิง
หนิงไม่เคยเหวี่ยงเสียงสะบัดสื่อเท่าไหร่เพราะหนิงกลัวเขาด่า

หนิงบอก โยมพี่ต่อว่าถ้ามีสื่อหนิงไม่เอานะ
หนิงก็ไม่เข้าใจว่าหนิงกลัวอะไร ทีเวลาหนิงแรง
หนิงไม่กลัวเลย แต่พอหนิงจะทำความดีทำไมหนิงกลัว
ทุกอย่างมันมาปลดล็อกที่นี่หมดทุกอย่าง
หนิงเลยคิดว่าตอนนี้ คนทุกคนที่มาที่นี่บางคนจะคิดว่า
ทำไมหนิงถึงจะต้องได้เดินข้างหน้า ทำไมหนิงต้องได้นั่งหลังยาย
ทำไมหนิงจะต้องอย่างนั้นทำไมหนิงจะอย่างนี้
หนิงอยากให้มองในลักษณะที่ว่าด้วยอาชีพหนิงความถนัดของหนิง
มันจะเป็นสิ่งที่บอกต่อออกไป ทุกคนมีอาชีพ มีสิ่งที่ตัวเองถนัด
ถ้าเราใช้อาชีพแล้วสิ่งที่ถนัดให้เป็นประโยชน์
นี่คือติดสู่กิเลสอยู่เราต้องดูเราไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ
อย่างไรหนูขออนุญาตนะเจ้าค่ะออกไปทำหน้าที่ที่ที่ที่จะต้องทำเพราะเราทุกคนมีหน้าที่
แล้วก็ในช่วงเวลาที่หนิงว่างหนิงก็จะกลับเข้ามาช่วยงาน
แล้วก็ขออนุญาตปวารณาตัวช่วยงานยาย ในส่วนที่หนิงคิดว่าจะทำได้ไม่ใช่แค่ คนคนหนึ่งที่เดินเข้ามาทำบุญ
ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
หนิงจะไม่หนิงจะหนิงจะระวังคำพูดทั้งโยมแม่และและโยมอุปถากจิน
เป้าหมายเดียวกันที่เราต้องการให้เขาทำแค่เปลี่ยนวิธีการที่นอบน้อมแล้วใช้หัวใจพูด
หนิงเชื่อเหลือเกินว่าหนิงออกไปแล้วเนี่ยชีวิตหนิงจะมีความสุขแล้วดีขึ้น
แต่นิ้งก็จะบอกกับสื่อมวลชนทุกๆคนว่าอย่าคาดหวังว่าจะเห็นนิ้งเรียบร้อยหรือเห็นนิ้งเป็นแบบนี้
แต่แค่หนิงได้ล้างอะไรบางอย่างในหัวใจหนิงออก
แล้วใครที่บอกไว้ว่าถ้าเราออกไปแล้วเราทุกข์เราอย่าลืมนะคะ
สภาวะที่นั่นมันคือพลังความดีที่มันดึงดูดให้พวกเราทำง่ายมาก
แต่ข้างนอกเราเจออะไรก็ไม่รู้ เราทุกข์เมื่อไหร่เราเดินกลับมาชาร์จพลังที่นี่นะเจ้าค่ะ
ก็รู้ว่าเขารู้ว่าตอนนี้สภาวะหนูเป็นอย่างนี้
หนิงจะไปในกราบเขาในฐานะที่เรากับเขา
เป็นคนธรรมดาเหมือนเหมือนกัน
แล้วหนิงก็เชื่อว่าเขาและหนิงมีเป้าหมายเดียวกัน
คือเราอยากให้ลูกเราเติบโตบนสังคมที่โหดร้าย
อย่างมีสติและมีกำลังที่ดี
กราบยายที่สุดแล้วค่ะที่ให้โอกาสหนู

ก็วันนี้ก็เป็นการ โดยอย่างดูเหมือนว่าเป็นทางการแต่ไม่ได้ลาจริงหรอก
เขาจะกลับมา เพราะว่าเขากลับมาที่นี่อยู่แล้ว
คุณแม่เองก็อยากจะสรุปให้พวกเราฟังที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเราตรงนี้ว่า
เสียงสาธุของพวกเธอทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจบวช
ว่าจะเป็นผู้ให้ได้บ้าง
คนเราเนี่ยรับมาเยอะแล้ว
พอเปลี่ยนจิตเป็นผู้ให้เนี่ย จิตที่คิดจะให้มันเบา
เมื่อจิตมันเบาเนี่ยมันก็ตัดสินใจอะไรที่ดีงามได้ไม่ยากหรอกลูก
คนที่ตัดสินใจอะไรเงอะเงอะงะงะ วูบโปร่งเบาสบาย
อะไรที่มันทำให้เกิดการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
มันก็ไม่ได้ตัดสินใจนะที่มาบวชเขาก็ไม่ได้สนใจ
เพราะจิตแรกของการตัดสินใจ มันเป็นไปด้วยความกตัญญู กตเวทิตา คุณ การ อ่าอ่าโอเค
ให้โอกาสว่าเดี๋ยวก็ลากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลย
เพราะว่าท่านอยู่ณที่นี้ไม่ต้องไปลาที่วัด
มีใครอยากจะพูดอะไรกับหนิงหน่อยไหมในภาษาของเพื่อนร่วมรุ่นไหม I I.
ไอถูกพาดพิง อาไอพูด
แต่เขาจะไหวไหมนะใจก็ยังคิดอยู่
ในขณะที่ใจคิดว่าเขาจะไหวไหมกลับมาดูตัวเองว่า
เรานั่นแหละจะไหวไหมเขาตัดสินใจได้ขนาดนี้
เรานั่นแหละจะไหวไหม ในทุกครั้งที่ไอ้มองหลินอยู่เสมอ
เคยไม่เคยถอดมันเลย แล้ววันที่เราไปเดินตลาดด้วยกัน
ไอถ่ายวิดีโอ ไอก็จะเห็น นิ้งสำรวมมากๆเจ้าค่ะ
ในทุก ทุกทางที่เราเดินผ่าน ทุกคนก็บอกนี่ไงดารานี่ไงดารา
เฮ้ยนี่ไงดาราเฮ้ยก็สรรพเสียงที่พูดเข้ามา
แต่หนิงสงบมาก แล้วเดินไอก็สังเกตดูว่าเดี๋ยวจะมีน้ำเน่า
มีน้ำอะไรในตลาด เรารู้อยู่แล้วว่าในตลาดมีสารพัดน้ำ
เขาก็เดินเหยียบอย่างไม่สะทกสะท้านเจ้าค่ะ มื้ออาหารเสียสละน้ำปานะ
เสียสละเวลาส่วนตัวที่หนิงจะต้องพัก เสียสละอะไรหลายอย่าง
เพื่อเพื่อนผู้บวชอย่างจริงใจ และจริงจังจนกระทั่งต้องมีการห้ามกันด้วยซ้ำ
หนิงใจเย็น ค่อยๆค่อยๆนี่คือหนิงปณิตา ที่ก่อนหน้าไอไม่เคยรู้จัก
เมื่อวานนี้หนิงเข้าไปกราบคุณยาย และบอกว่าได้คุยกับน้องคนนึง
นี้ก็ให้รู้ว่าที่นี่อบอุ่นนะลูก
ที่นี่ มีดวงตาที่ไร้มายาพาสับสน
ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ไม่เลือกว่าอดีตอยู่จะเป็นใคร

คุณแม่ไม่เคยเลือกปฏิบัติต่อคนทุกคน

ทีเดียว เพราะเขาไม่ได้ขึ้นไปฟังโมดีเลย

เอาล่ะคุยด้วยของเรานะกลับไปที่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
สาธุ สาธุ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทิยามิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมาธิยามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้รักลูกสุดชีวิต อันนี้ยืนยัน
เลยค่ะเป็นผู้ชายที่รักผู้หญิงที่เช่นนั้นเลย หนูว่ามันรู้จัก
โยมซอ ขอบใจขอบใจอะ หนึ่งสองสาม
ใหญ่บ้างคะ
สองสาม เอาละเรียบร้อย จะนิมนต์หลวงพ่อขึ้น
พักแล้วนะจ๊ะ ค่ะแล้วลูกลูกปลอดภัยลูกมีความสุข
เราไม่เคยมองตรงนี้เลย เรามองแต่ว่าเราต้องการอย่างนั้นอย่า
เครียดนะเนี่ยค่ะเนี่ยที่เรา ที่เรา
สึกว่าเราไม่ได้ห่วงลูก แล้วเราเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างเรา
เป้าหมายเดียวกัน เราอยากให้ลูกเป็นคนดีเราอยากให้
ครอบครัวที่แข็งแรง เพราะว่าครอบครัวพวกเรา ที่ที่ ก็ขอร่วมมือกัน
อาจจะไม่ ไม่ได้แก้ไขได้ภายในวันเดียว แต่
เชื่อว่ามันจะดีที่สุดสำหรับลูกเรา เพราะเรารู้ว่าลูกเราสาม
ลูกรักลูกรักแต่เราไม่รู้หรอกว่าลึกๆสิ่งที่เรา
ของเขาเขาออกท่อ
ดังนั้นเราคิดไม่ออกหรอกนะว่า ที่ถาวรขอ
ว่าอาจจะแบบทำไม่ได้ แต่ก็ค่อยๆถอยออกมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องรักหลิวรักรักหมาม้าอย่าง
ต้องรักพ่อแม่เขาอย่างนั้นเข้าใจไหมให้เกียรติจริง นะต้องให้เกียรติจริง
อะสองคนกราบแม่ต้องสอนยายได้ยินเลยนะ
ไงก็ต้องรักพ่อแม่นะและลูกก็จะ
ต่างๆเนี่ยที่เขาเคยมา นะคะอันนั้นคือตัวอย่างที่ดี
ดีมากเลยอะ อ้าวคนอื่นร้องไห้
แล้วยายไม่ได้พูดถึงใช่ไหมลูก ดีมาก
สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พักร้อน
ค่ะ อะไร
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ความภักดี